สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ นะ ให้เยอะ
สงสัยไปตามไอ้หมอทรัพย์เมื่อวานเขาเป็นกระสันลองกับซองปี
เป็นทุกวันเลยนะเป็นอย่างรุนแรงมากจนแทบจะไม่ได้อ่านข่าว

ไม่ต้องมาหรอกดีแล้วหายไปก็หายไป

มาเก็บแชร์เหรอ

ฉันดังใบไม้ที่

เดี๋ยวก่อนนะ ทีแรก

ดูไม่ออกแต่พอใช้กระเป๋ายี่ห้อนี้
นึกออก เลย ใบไม้ที่ รู้เลย ใช่ไหมคะ

คุณอาดังรอง อุ้ยทำไมเสียงแค่เสี

ฉัน นิราคงสวัสดิ์

แองจี้อะ
ไปไป ไป หนูรู้สายตาของคุณแม่ทุกคน
เดิมเนี่ยฉันก็มองเธอเป็นนิลาจนกระทั่งเธอเดินเข้ามาแล้วตากล้องทั้งสามของเรา

ตอนนี้ก็กำลังจะได้กับอาชัดแล้วนะใกล้แล้วนะ

พี่แซมว่าว่าคุณแม่เจอพี่แซมนะคะ เด็ดไหมเด็ดไหม

พี่แตมกับคุณแม่หน้าตึงพอกันเลย

ธรรมชาติอีกแล้ว ขำพี่ม้ามากพี่
เออไม่ใช่ทำแล้วเลอะเทอะอันนี้เด็กตัดผมสั้นเลยคุณแม่เนี่ย

ตลอดเลยตอนที่ฉันตัดอันนี้

นี่กระเป๋าอ่านวิ ใบนี้นะคะใบนี้นะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ไม่ขายนะคะ คุณมา ซี
ไม่ได้คุณแม่แพงมากตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณแม่ประมาณ
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าใช้จราเข้สี่ตัว

นี่มันทาวน์เฮาส์หรือกระเป๋าใช่ โยนเลย
โอเคเต็มที่ บ้านญาติ

นี่ที่บ้านนอกบ้านฉันเนี่ยเทาเขาเจ็ดแสนเองนะ อันนี้ได้กี่หลัง สองอันอันอันยี่
เนี่ย แม่เจ้ามีที่ดินด้วยนะ โอ้โหคุณแม่ ได้ประมาณสองหลังแล้วคุณ ใช่บ้านพร้อมที่ดิน
เดี๋ยว ขโมยเอาไปขาย ก็ยิ่งนานยิ่งแพงไงเพราะว่ามันเป็น อะไรนี่มันนานแล้ว
มันเป็นราคาเก่าตั้งนานแล้วปัจจุบันปัจจุบันอะสองล้านห้า
แต่ตอนซื้อไม่ใช่โอ๊ย ไม่ถึงล้านหรอกบ้า
พูดเหมือนมันหกเจ็ดสิบบาทไงไม่รู้
นี่มีเรื่องมาเตือนกันนะคะ
ตอนนี้โรคที่มันแพร่ระบาดไปในประเทศเรามันช่างแปลกประหลาดมากมาย
ล่าสุดนี้ครับแบคทีเรียกินเนื้อคนที่โรงพยาบาลน่านเนี่ย

นายแพทย์พงเทพวัดวงวัชลภัยบุญ

หรือหมอบอยประกาศแจ้งเตือนประชาชนว่า

หรือว่าแบคทีเรียกินเนื้อคน

ในขณะที่เมื่อเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพบแค่สองราย
มันเพิ่มมาได้ยังไงเป็นแบบกี่ร้อยเท่าเนี่ย

ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการระบาดของโรคเนื้อเน่า
โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่นั้นมีประวัติอย่างนี้ค่ะ

ไปโดนหอยโดนเศษแก้วบาดโดนเศษไม้ตำเท้า
และไม่ได้ทำแผลไม่รักษาใด

โดยต้องทำนาให้เสร็จ

แล้วก็ทำให้เชื้อโรคมันเข้าไปในบาดแผล
และเพิ่มจำนวนจนเกิดอาการรุนแรง
ทั้งนี้โรคเนื้อเน่าส่วนใหญ่เกิดจากโรคทั้งชนิดที่ไม่ใช่ออกซิเจน
ชนิดนี้เนี่ยมันสามารถจะสร้างพิษได้โดยอาศัยที่

ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเออมันก็บวมก็บวมไป
ทีนี้พอมันลงกินลึกถึงชั้นผิวหนัง

ทีนี้ค่อยเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วทีนี้เนื้อตายค่ะ
พอเนื้อตายก็จะกลายเป็นสีดำนะคะจากม่วงนะคะ
บางรายถึงขั้นต้องตัดขา
หรือว่าอาจจะมีการติดเชื้อเข้ากระแสเลือด

คนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ
ได้แก่ ดื่มสุราเป็นประจำ

เบาหวานโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
และรับประทานสตีลอยเป็นประจำพวกนี้
ส่วนใหญ่โรคนี้จะระบาดในฤดูฝนนะคะ
แล้วก็ช่วงที่เกษตรกรลงน้ำดำนาลุยโคลน
เมื่อก่อนไอ้หอยบาทเสร็จอะไรบาทนี่มันเรื่องธรรมดามาก
เขาเอาไพรทาป๊อปแป๊บหาย
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นโรคนี้ที่ในที่สุดแล้วถึงชีวิตก็มี
ขอเตือนผู้ที่ทำนาที่มีแผลนะคะตอนนี้นะคะเตือนอย่างอย่างแบบว่าจริงจังเลยนะคะ
พอขึ้นมาให้ล้างโครนล้างแผลใช้น้ำสะอาดที่ไหลผ่าน
ให้มันหมดโครนเลยนะจากที่มันเกาะแผลเราอยู่เนี่ย

ถ้ามียาฆ่าเชื้อนะคะสามารถใช้ทาแผลได้
แล้วก็รีบมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อรักษาต่อไป
สำหรับการรักษาแพทย์ที่จะต้องจำเป็นต้องตัดเนื้อตายออกเนี่ย
เขาก็ให้ยาปฏิชนะเพื่อฆ่าเชื้อ

นี่ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ทำงานในนาเท่านั้นนะคะ

การเกาหรือว่าบาดแผลบาดแผลถลอกเนี่ย

พอมีบวมแดงแล้วเนี่ยอย่าได้ละเลยเลย
ยิ่งมีตุ่มผู้พองนี่คือซีเรียสมากนะ
ท่านผู้ชมค่ะรีบขอแนะนำให้มาตรวจ

ลองไปฟังเสียงคุณหมอให้คำแนะนำกันดีกว่า

ที่อันตรายเราจะสังเกตได้ยังไง
ก็คือว่าลักษณะก็คือ
จะมีลักษณะของผื่นที่เป็นสีแดง

นะครับหลังจากนั้นตามมาเนี่ยจะเป็นลักษณะตุ่มพุพอง
ที่เป็นใสๆแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มาหาแพทย์นะครับ
ก็อาจจะลุกลามแล้วกินไปถึงเนื้อข้างใน
และบริเวณผิวหนังเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสีม่วงหรือสีดำคล้ำนะครับ
แสดงว่าได้ลุกลามไปกระจายไปค่อนข้างมากแล้ว
นะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เชื้อพวกนี้นะครับอาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้
บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย

ก็ตกใจเหมือนกันนะ ใช่บางทีมันเดี๋ยวนี้มันมีเชื้อโรคอะไร
หม่หรือว่าแปลกอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะมาอีกข่าวหนึ่งค่ะ
ก็มีชาวบ้านกว่าสองร้อยคนก็รุมทำร้ายรองภูมิกับการถึงขนาดกับเจ็บหนักเลย
เหตุผลเพราะว่าวิสามันคนร้ายนั่นเองนะคะ
ช่วงเย็นวานนี้พันตำรวจโทวิโรธปันดีรองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพเวียงแหง
พร้อมกับชุดสืบสวนหกนายค่ะก็ออกไปตรวจ สอบเป้าหมาย
เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำความผิดคดียาเสพติดในหมู่บ้านห้วยไคร้ใหม่
โดยใช้จักรยานยนต์สามคันแล้วก็รถยนต์หนึ่งคันนะคะ
ขณะที่ตรวจสอบในป่าท้ายหมู่บ้านก็พบชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนซ้อนท้ายเนี่ยพกอาวุธปืนยาวเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้หยุดแล้วขอทำการตรวจ
ปรากฏว่าทั้งคู่หยุดจริงค่ะจอดรถ
แต่ชายคนที่อยู่ซ้อนท้ายเนี่ยนะคะ
นั่งลงแล้วก็ใช้อาวุธปืนยาวเนี่ยยิงใส่ตำรวจ
นัดจนเกิดเหตุการณ์ยิงต่อสู้กัน
ก็คือเป็นการป้องกันตัวจนถูกชายคนดังกล่าวเนี่ยเสียชีวิต

ตรวจสอบทราบชื่อคือนายจะจือจะอ๋อ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวเผ่ามูเซอร์
ก็เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดยาบ้า

ตอนนี้จริงมีหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วด้วย
พอดีมีปรากฏอันนี้มาเจอพอดี
แล้วก็ตามตัวการจับกันไปถูกต้อง

แล้วก็ชาวบ้านรวมตัวกันกว่าสองร้อยคนไปยังที่เกิดเหตุ
แล้วก็ปิดล้อมเจ้าหน้าที่รุมทำร้าย
แล้วก็รุมทำร้ายดาบตำรวจชัชวานวงหาร
ผู้บัญชาการหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เวียงแหง
ที่พยายามเข้าไปช่วยปรากฏโดนทั้งคู่เลย
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ทำร้ายด้วย

โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารที่อยู่ใกล้เคียง

ไม่งั้นโดนรุมเยอะมาก โดยแพทย์เนี่ยบอกเลยว่าต้องเย็บศีรษะจำนวนสิบเข็ม
ส่วนดาบตำรวจชัชวานก็มีบาดแผลแล้วก็รอยฟกช้ำตามตัวแล้วก็ใบหน้าด้วยนะคะ
ส่วนเช้าวันนี้ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ก็นำกำลังปิดล้อมพื้นที่บ้านห้วยไคร้ใหม่
เพื่อจะไปติดตามหาคนร้าย
คนร้ายที่ทำร้ายร่างกายเพราะว่าชาวบ้านรวมตัวกันเยอะมาก
ดังนั้นก็จะแบบต้องไปตามดูว่าคนไหนที่เป็นคนแบบตั้งใจที่จะทำร้าย
แต่ว่าไม่พบตัวแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสของแก่นำกลุ่มชาวบ้าน

มีประมาณอยู่ห้าถึงหกคนแต่เข้าไปถึงแล้วก็หายังไม่เจอ
เบื้องต้นก็ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่าง

โอ้โหอุกอาจมากนะคะอันนี้ขอบอก

คือไปแรกฟังที่แรกคิดว่ามาช่วยตำรวจ

คือเป็นคนในหมู่บ้านด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้

ใช่เพราะว่าตัวคนร้ายเองที่มีคดียาเสพติดเขาถูกยิงไป
เพราะว่ามันมีการตอบโต้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างนี้

สามารถสองร้อยคนระดมมากระทืบตำรวจได้

ไม่รู้อาจจะเป็นแกนนำในหมู่บ้านอะไรก็เป็นไปได้

มีการปรับนะแน่นอนสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะ

รายงานข่าวเนี่ยจากคุณสกลที
พัทยกุลรองผู้ว่ากอทม.
ได้กล่าวว่าเตรียมจะมีการเพิ่มโทษ
ในการปรับผู้ที่ขับขี่บนทางเท้า

แล้วก็อัตราโทษสูงสุดเนี่ยปรับไม่เกินเนี่ยห้าพันบาท
มันน้อยไปนะแม้อยากให้เหมือนเมืองนอกจังเลย คือ

เขาไม่จับก็ไม่รู้จะยังไงอะ ขี่กัน
บางที่ขี่กันจะเป็นธรรมดาบีบแต่ไล่เราด้วย
เหมือนเราผิดอะแบบบีบไล่แบบแป้นแป้นแป้น
อันนี้ขับผ่านป้ายที่เขาติดเอาไว้เลยว่าห้ามขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า

บุรีตรง เส้นอโศกก่อนถึงแยกใช่

ไงล่ะพันหนึ่งก็มีล่ะ
ขึ้นสองพันนี่แหละยังจะกลัวไหม

เขาบอกอย่างนี้เลยนะเริ่มจับแล้วนะหนึ่งสิงหาคมเหรอ

เป็นเรื่องเป็นราวนะให้รู้ซะบ้าง
ขอให้ทุกสำนักงานเขตกวดขันนะในการจอด
แล้วก็หรือคนที่ขับขี่จักรยานบนทางเท้าเนี่ย

นะช่วยกันดูนะนะช่วยกันหน่อยนะ
นอกจากนี้นะคะยังมอบหมายให้สำนักเทศกิจ
นะประสานงานสำนักยุทธศาสตร์
นะตรวจสอบประวัติผู้กระทำความผิด
หากพบว่าทำผิดซ้ำซากจะทำยังไง
ได้ดำเนินการลงโทษสูงสุดทันที

ซ้ำซากนี่ยึดหมดเลยและชีวิตนี่ห้ามขี่รถเลยไม่มีใบขับขี่อีกแล้ว
แล้วถ้ายังฝืนไปขับนะคราวนี้ติด คราวนี้ติดคุกเลย

มันมีอย่างนี้เตือนครั้งที่หนึ่ง

ครั้งที่สามนี้ไปเลยยึดจบ
แล้วก็ยึดเป็นแบบว่าหนึ่งปีนะ

หนูเนี่ยเจอญาติ

พี่ต้องขับให้แปดเดือน
เพราะว่าเขายึดใบขับขี่ห้ามขับรถเลย
เพราะว่าขับรถเมืองนอกเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ

ไม่ได้เลยนะมากเลย
แล้วปรับนี่แบบแพงมาก หากประชาชนเนี่ยนะคะต้องการที่จะแจ้งเบาะแส
ช่วยกันไหมจะช่วยไหมนะ นะสำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานบนทางเท้าเนี่ยนะ
ซึ่งหากกระทำผิดติดต่อกันมาเสียค่าปรับเนี่ยผู้แจ้งเบาะแสเนี่ยจะมีส่วนได้แบ่งครึ่งหนึ่ง
ต้องมีอย่างนี้ มีแบ่ง มีติดปลายนวม โอ้โห แบ่งครึ่งหนึ่ง
คือปรับ สองพัน เราได้พันหนึ่งถ้าเราแจ้ง แล้วเราก็ไปเสียค่ารักษาประมาณแบบว่า
สามหมื่น ไม่ใช่พี่หมายถึงถ้าเราเห็นเราไม่ได้โดนชนหมายถึงถ้าเราเห็นเงี้ยถ่ายรูป
ไอ้วินมอไซค์กระตืบไง ตืบ ดักตืบเลยมันรู้อยู่แล้วแหละดักตืบ อ๋อ อ๋อใจละ ถ้าเขารู้
ขออีกอันได้ไหมอะพวกที่วิ่งสวนทางอะ พี่เจอ เออวิ่งย้อนสอน วิ่งย้อน อันตรายมาก
แล้วเปิดแล้วใจดีกับเรามากเปิดไฟสูงให้เราด้วยกลัวเราชนโอ้โหตายแล้ว

ใช่เหมือนที่เห็นน้องผู้ชายคนนึงที่แบบว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่
แล้วอยู่ดีมอเตอร์ไซค์ขับเมาแล้วก็ขับย้อนสอนแล้วก็ดันไปชนเขา ไปซื้อขนมให้น้อง
อันนี้ก็อันตรายมากขับย้อนสอนไม่ว่าจะแบบในเวลาที่คุณไม่เมา

ส่วนมากคนที่ทำอย่างนี้ว่านิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว

จริงต้องบอกเลยนะว่าทำทุกอย่างประเทศเราแน่จริง
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะการที่เพิ่มโทษถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายไม่มีประโยชน์
เขาบอกอย่างนี้นะรู้ไหมว่าสถิติของการที่จะแบบว่าปรับผู้กระทำความผิด
แล้วก็การขับขี่บนทางเท้าเนี่ยตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม ผ่านมาแล้ว
จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบ หกสิบสอง คือ หนึ่ง ปีนี้นะ จับกลุ่มได้ทั้งสิ้นเนี่ย สองหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า ราย มีกี่รายแล้วคะ
ปรับไหม ไม่รู้ ตักเตือน สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จับก็ตักเตือนแล้วก็ อย่าทำอีกนะตัวเอง
อย่านะ แล้วก็ ดำเนินคดีไป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อืม กลัวปะล่ะ อืม ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมเขาสามารถจะปรับเป็นเงินได้ทั้งหมด สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวแสดงว่าปรับเยอะอยู่นะอันนี้
แสดงว่าทำเยอะมากอะ ก็แสดงว่าทำแล้วก็ปรับด้วย
ใช่ถูกต้องนะมากมายทีเดียว
ตอนนี้ก็มีกระแสของการไลฟ์สตรีมบนโลกออนไลน
กำลังเป็นที่นิยมมากในประเทศจีนนะคะ
มีวัยรุ่นหลายต่อหลายคนมากที่ผันตัวเอง

วันว่าชีวิตฉันทำอะไรบ้างฉันจะไปไหนฉันจะกินอะไรบาง
คนเนี่ยเอาความสามารถตัวเองมาอย่างร้องเต้น
เป็นบล็อกเกอร์ชายวัยสามสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งแฟนสาวเนี่ยเข้ามาพบศพภายในแฟลต์ของเขาที่เมืองเหอเฟยมณฑลอันหุย
หลังจากที่เขาได้ทำการไลฟ์ขณะโชว์กินตะขาบมีพิษ
แล้วก็ตุ๊กแก่ตัวเป็นกินเข้าไป
รายงานก็บอกว่า ในซุนเนี่ยเป็นหนึ่งในบล็อกเกอร์ยอดนิยมที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ซึ่งไลฟ์ครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยตัดสินใจนำวงล้อที่มีตัวเลือกต่างๆหมุนวงล้อเลย
มีเหล้าขาวมีหนอนนกมีตะขามีตุ๊กแก่น้ำส้มสายชูมีไข่เบียร์
เพื่อมาเสี่ยงว่าเขาจะต้องกินอะไรต่อหน้ากล้อง
ในการไลฟ์นี้เนี่ยนะคะเขาดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในปริมาณที่มากแล้ว
แล้วก็ยังกินสัตว์ต่างที่ยังมีชีวิตแบบตัวเป็นอย่างตะขาบหนอนนกแล้วก็ตุ๊กแก่เข้าไปด้วย
นี่ภาพสุดท้ายของชีวิต ถูกต้อง
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมสองคืนต่อมาแฟนสาวก็ไม่ได้ข่าวของเขาเข้ามาหาที่แฟลต
จนกระทั่งไปพบร่างของนายสุน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่านอกจากร่างของผู้ตายแล้วก็ยังพบคอมพิวเตอร์
ที่เขายังเปิดไลฟ์ค้างอยู่นะมีโหมดต่างสำหรับการไลฟ์สตรีมอยู่
โดยมีเมนูตัวเลือกอาหารอื่นของเขาเนี่ยวางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะยังมีอยู่
ตำรวจก็ลงความคิดเห็นบอกว่าการกินอาหารอะไรแปลกเข้าไปน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต
แต่ก็ยังต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตต่อไป
เพราะว่าจริงเขาบอกดื่มแอลกอฮอลเข้าไปเยอะด้วย

ซึ่งสัตว์แต่ละอันมีพิษทั้งนั้นเลยบางทีก็อาจจะ

หัวใจวาย

อีกแล้วหมุนไปที่ตะขาบกินตะขาบ

ไลค์ยอดวิวแล้วบางทีมีโฆษณาค่ะพี่
โฆษณาเข้าตามมาอันตรายเนอะ

แต่ส่วนมากของพี่จะเจอพวกทำกับข้าวแปลก

ช่วงหน้ามีมากมาย
ของอีมีเรื่องแบบซากเรือโบราณดูซิ
ของฉันสิเมียมาโอ้โหผัวไป
กลับมากันต่อนะคะก็มีการเจอซากเรือโบราณห้าร้อยปี
อยู่ในก้นทะเลบอลติกเลยค่ะพี่จ๋าแต่ว่าสภาพดีเหมือนกับว่าเรือเนี่ยเพิ่งจะจมมาเมื่อวานนี้เองอะ
น่าจะไปหามาราไคนะที่ เนี่ย โอ้ โหดูสิคุณแม่
จมอยู่ก้นทะเลบอลติก นอกชายฝั่งประเทศสวีเดนค่ะโดยบังเอิญ
ขณะทีมนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กำลังใช้อุปกรณ์โซนาตรวจชั้นน้ำแข็ง
ในทะเลบอลติกนะคะแต่ที่ต้องตะลึงมากไปก็คือ
เรือโบราณลำนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพดีราวกับเพิ่งจมเมื่อวานนี้
แล้วก็พบว่าเรือลำนี้เนี่ยนะคะมีอายุย้อนกลับไปตั้งแต่
สมัยปลายคริสตศตวรรษที่ สิบห้า หรือไม่ก็ต้นคริสตศตวรรษที่ สิบหก
จากเรือยังมีสภาพดีอยู่แล้วเนี่ยใช่
ผู้เชี่ยวชาญเขายังเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้เรือยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์
เป็นเพราะว่าเรือจมอยู่ก้นทะเลในระดับที่เป็นน้ำแข็ง

แล้วก็เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้สัตว์ทะเลทั้งหลายเนี่ย
มาทำลายซากเรือลำนี้ได้ด้วย

อยู่นั้นเลย ใช่ เหมือนแบบว่าเหมือนของสดนะ
ขณะนี้ก็ทีมนักวิทยาศาสตร์อนาชาติ
ยังไม่สามารถระบุชื่อของเรือลำนี้ได้
ว่าชื่ออะไรเป็นเรือของชาติไหน

ซึ่งได้ใช้เวลากว่าทศวรรษในการสำรวจและทำแผนที่ใต้ทะเล
ตั้งแต่สมัยก่อน โอ้จะไปหาแบบว่า ศตวรรษที่สิบสี่ แล้วก็
ลีโอดาโดดาวินชี่เลยค่ะพี่ตั้งแต่สมัยยุคนั้นเลย
ที่แบบว่าออกไปล่านอาณานิคม
คือเขาบอกเรือลำนี้เนี่ยเก่าแก่เกินกว่ากัน
ค้นพบเรือโบราณก่อนประวัติศาสตร์อีก

โน เรืออาโน นี่เขาบอก
นะ เหมือนเหมือนเรือไวกิ้งอะมันเหมือนเรือไวกิ้งอะ
ไปแพร่พันธุ์ไง นี่คือต้องการตรวจชั้นแบบใต้ผิวท้องทะเลในทะเลบอลติก

ใช่อันนี้ไม้สินี่แบบไม้ นี่มันอยู่ขั้ว

ก่อนห้าร้อยเหรอ ไม่ใช่ย่านสแกนดิเนเวีย

ก่อนอะไร ก่อน ห้าร้อยปีที่แล้ว

เขาบอกว่ามันเป็นแบบหมายถึงว่าเรือนี่น่าจะเก่าแก่เกินกว่า

เป็นประเทศที่ทำเรือก่อนเลยนะ

ลัมบัสนี่ยังมาทีหลังจีนนะ

เพราะว่าจีนเนี่ยเขาทำเรือมาก่อนแรก

ก็คือมหาคันธีเจิ้งเหอไปพูด
ปีคืออียิปต์แล้วก็ไล่เลี่ย
กับจีนจีนมันปันสี่ถึงห้าพันใช่ไหม
เก่งกันทั้งนั้นเลยนะประเทศอื่นนี่นะ
ของเราก็ย้อนไป ของเรายังเป็นเลนอยู่ตอนนั้น ก็เก่ง
ของเรายังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ยังอยู่นู่นเลยเทือกเขาอันไต
พี่ของเรามันตรงนี้มันที่รวมของหลายเชื้อชาติ
พี่เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีทะเลติดต่อ
กำลังจะเข้ามาอยู่ในไทยอยู่สยามยัง ยังยัง
ยังเป็นยังกระจัดกระจายอยู่ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่มน้ำแล้ว
อันนั้นรุ่มแม่น้ำฮัน
ใครที่แบบว่านอกใจเมียนะ แล้วเมียจับได้นะอันนี้นะระวังนะ ทำไมฮะ
พี่จะเตือนใครแถวนี้ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่อะพูดไปสำหรับพวกที่แบบว่ามีหลายใจ ซึ่งแบบอันตรายมากเลยว่ะ
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะแบบใจถึงอะไอ้พวกช่างกล้องหัวเราะกับแอมสำลักกันเลยทีเดียว
พอดี เมียเมียเมียดุคนนี้เมียดุ
เมียดุนะเมียเธออาจจะทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนหญิงชาวอินโดนีเซียนะ
นางวัยแค่สามสิบนะชื่ออามินะเมียแกชื่ออะไร
เขาจะบอกพี่ทำไมล่ะ มีนา
เหรอ อามีนะเนี่ยนะ เอาน้ำร้อนเดือดเดือดที่คุณเห็นในภาพเนี่ย
ลาดใส่เข้าไปที่ผัวในขณะที่นอนหลับอยู่มีอะไรป่ะ
สามีวัยยี่สิบแปดปีชีวิตนี้
คุณ เอ๋ย เกิด ความแค้นจากอะไรรู้ไหมได้ หรอกมันก็ทำลาย ร่างกายป้า
เมื่อทราบว่าสามีของตัวเองแอบไปมีสัมพันธ์สวาท
กับผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ข้างบ้านด้วย
เป็นผู้หญิงใกล้ตัวมาก ท้าทายเวอร์นะ
นางโกรธแค้น
ไปแต่งงานกันอีก นาง แค้น อ้าว เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ได้ไหม ก็ต้องแต่งได้หลาย

ตามรายงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะนะเขาก็เลยเปิดเผยอย่างนี้ว่า
การที่เอาน้ำร้อนเนี่ยนะคะสาดใส่เข้าไปเนี่ย
ถูกในอิตาเนียพัทยา
ก็ถูกพาตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาล
โดยแบบว่า แพทย์พื้นบ้านเนี่ย
ก็เยียวยานะยื้อชีวิตคุณคะได้แค่หกวัน
สะใจนางเลยสินะใช่ป่ะ
ผลปรากฏว่าไม่สะใจนาง

ไม่ได้คิดอยากจะฆ่าผัวเลยให้ตายเถอะ
ก็คิดแค่ว่าแบบไอ้น้ำร้อนเดือดลาดไปแค่นั้นเนี่ย
เออมันก็จะเป็นแบบผู้พองหน่อยเนอะ
นี่ไม่คิดเลยว่ามันจะแบบตายได้

ขอโทษนะฉันรู้สึกฉันโกรธอะแล้วฉันผิดหวังมากเลยที่รู้ความจริงอะ
ว่าสามีฉันเนี่ย ไปมีชู้กับผู้หญิงข้างบ้านเนี่ยนะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ อารมณ์พี่ดีดมาก
เศร้าไปแล้วตอนนี้เศร้าหนักเลยคุณแม่ แล้วไง
รู้ไหมว่าผู้หญิงข้างบ้านนี้นะเธอเองเนี่ยนะ
เนี่ยนะแม่นางอามินาเนี่ยเคยไปยืมสตังค์ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงลูกสามคน
มันยิ่งอับอายขายขี้หน้ามากเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าฆาตกรรมในวันนี้อย่างเงี้ย
ทำให้เขาจนถึงแก่อาการตายขนาดนี้เนี่ยนะจำคุกไปเลยสิบห้าปี

อันนี้ช่วยไม่ได้ละ ผลปรากฏว่าเมื่อพิสูจน์นะว่ามีเจตนาฆ่านะ
โดยที่ไตรตองเอาไว้นะ จำคุกไว้เลยตลอดชีวิต
ลูกอยู่กับใครเนี่ย ถึงได้บอกบอกว่าจะทำอะไรนี่ให้คิดให้ดีนะ ก็นี่ไง
คิดให้ดีดีกว่านะนอกจากนี้เนี่ยเธอยังถูกตั้งนะ
ข้อหาฐานกระทำผิดกฎหมายคุ้มครองปกครองความรุนแรงในครอบครัวอีกต่างหาก
รายละเอียดที่เกี่ยวกับการแต่งงานสำหรับ ผู้หญิง คนข้างบ้านนะกับคนที่เสียชีวิตเนี่ย
มันก็แบบว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้
เธอนึกออกมาอาจจะไป ได้กันแล้วก็แต่งขำ

กฎหมายของแต่ละประเทศเนาะประเทศนี้เป็นยังไง
ยังไงล่ะถึงได้บอกทำอะไรเนี่ยมันต้องให้คิดรอบครอบนะ
ทั้งแบบว่าตั้งแต่ต้นต่อเลยสามีเนอะ
มาจนกระทั่งถึงแบบว่าคุณเมียเนี่ย
จะตายหกวันต้องทรมานมาก
แต่กฎหมายก็แรงดีนะคะคือแบบว่าทำร้ายร่างกายแบบชัดเจนแบบนี้
ติดคุกไปเลยสิบห้าปีถ้าถึงแก่แบบว่าคิดมาแล้วทั้งชีวิตไปเลย
บางทีมันก็อาจจะ แต่ว่าใช่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะลูกสาว
แต่ลูกก็จะมีปัญหาต่อไปเนี่ย

ไม่ไปอยู่บ้านบ้านบ้านรับเลี้ยง รับเลี้ยงเด็ก
ตอนนี้นะคะใครที่ชอบเล่นสไลเดอร์บางทีก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้น
ผู้ใหญ่ก็เล่นตอนนี้มันเกิดเรื่องที่สก๊อตแลนด์ที่อังกฤษนะคะ
ไซต์ที่ประเทศอังกฤษก็รายงานว่านางโทนี่สตีทแมนชื่อเหมือนผู้ชายนะ
ชื่อโทนี่นะคะวัย ยี่สิบห้า ปีก็เอาชีวิตไม่รอดเพราะว่าประสบอุบัติเหตุรุนแรง
ขณะเล่นสไลเดอร์ที่สวนน้ำทำให้มดลูกของเธอฉีกขาด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นางโทนี่แล้วก็นายอดำสามีของเธอเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวที่สระน้ำด้วยกันเป็นสวนน้ำ
ซึ่งก็ได้ตัดสินใจลองเล่นสไลเดอร์กามิกาเซ่
หนึ่งในสไลเดอร์ที่มีชื่อเสียงของสวนน้ำแห่งนี้เป็นลักษณะที่สูงชันมาก
เมื่อสไลเดอร์ลงมาก็จะพบโค้งหักศอกข้างล่างเนี่ย

ร่างของเธอก็พุ่งลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็กระแทกน้ำอย่างแรงมาก
โทนี่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรระเบิดเข้ามาในตัวเธอ
เธอก็เลยรีบขึ้นจากสระเพื่อจะไปห้องน้ำทันใดนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดี
พอก้มลงดูก็ช็อกมากเพราะเลือดไหลลงมาที่ขาเธอเต็มไปหมด
เธอก็เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากสวนสนุกนะคะ
ที่นั่นก็บอกว่ามดลูกของเธอฉีกขาด เกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรง
ซึ่งต้องทำการผ่าตัดซ่อมมดลูกเป็นการเร่งด่วน
แล้วก็ต้องให้เลือดถึงสามถุงพร้อมกับนำเครื่องกระตุ้นหัวใจมาข้างเตียง
เพราะว่าเธอคิดว่าเธอไม่รอดแล้ว
โทนี่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะสามวัน ก่อนเดินทางกลับสกอตแลนด์แล้วก็ต้องพบข่าวร้ายอีกว่าบริษัทประกันภัยไม่ยอมรับเรื่องเคลมประกันค่ารักษาพยาบาล แม้ว่าเธอจะทำประกัน

โทนี่ยังต้องพบหมอเพื่อดูอาการอยู่ตลอด

เราไม่เคยอ่านนะบางประเทศที่ให้ซื้อเราก็ซื้อ

บอกว่าถ้าเราออกไปแล้วเราต้องแจ้งก่อน

เพราะสุดท้ายตอนเพื่อนโทรไปคือตอนโดนแบบ

ซื้อแล้วเราจะไปเราถึงซื้ออยู่แล้วแหละ

สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสุดท้ายเขาให้เราเลือกอันใดอย่างหนึ่ง ไม่ให้ อืม ก็เลือก บางทีเราก็เลือกอันเล็ก ใช่ไหม ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยประเทศในยุโรปเนี่ย ไม่ได้ให้ครอบคลุม ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่ต้องเขาไม่ต้องขอวีซ่าอะไร
ใช่ไหมเขาก็ซื้อทิ้งไว้ ใช่ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยฮะตอนนี้เหตุการณ์ผ่านไปสองปี แล้วเขาก็ไปเลยอย่างนี้

เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนหลายคนที่ชอบ
สวนน้ำเฉพาะสาวๆที่ควรระมัดระวังการสไลเดอร์หรือว่าเครื่องเล่นต่าง

ถามเจ้าหน้าที่ก่อนพอลงมาต้องหุบขายังไงทำร่างยังไงใช่ไหมค

แรงนะ แรง มันดิ่งนะมันดิ่งนะดิ่งนะมันไม่ใช่ไหลเป็นเท
ความแรงขนาดไหนมันสะเทือนเข้าไปมดลูกฉีก

ถุง นะฮะ โอ้ งั้นพวกที่ไม่มีมดลูกไปเล่นกันดีกว่าปะ
ก็อย่างอื่นก็แตกได้ค่ะพี่ต้องระวัง นะคะ
ต่อด้วยเรื่องที่เป็นโชคนะคะโชคลาภ
โชคลาภเป็นเรื่องของโชคลาภกันบ้างท่านผู้ชมค่ะ
อีกไม่กี่วันคนไทยทั้งประเทศจะได้ลุ้นโชคกันอีกครั้งแล้ว
หลายคนก็เตรียมเก็บข้อมูลข่าวสารจากหน้าจอไทยรัฐของเราว่า
จะพากันไปขอพรที่ไหนบ้าง
หรือบางคนก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเลขทะเบียนบ้าน

เพื่อหวังว่างวดนี้โชคจะต้องเป็นของตัวเอง
ยังไงเราก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวนะฮะ

นอกจากการลุ้นโชคทางการซื้อสลาก
อีกหนึ่งวิธีลุ้นโชคที่ง่ายแสนง่าย อืม
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดเลย
ทั้งต้นเดือนแล้วก็กลางเดือน

ขอบอกนะคะว่าเขาแจกจริง

และนี่ก็คือโฉมหน้าของเหล่า ผู้โชคดีนะคะ ผู้โชคดี

ที่เพิ่งได้รับทองกันไปอย่างหมาดๆกันเลยทีเดียว
เห็นแล้วอิจฉามากแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้แบบโชคดีแบบนี้บ้างนะคะ
ฟรีด้วยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ยิ่งกดมากคุณก็ยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
กดแล้วเนี่ยก็มาลุ้นกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนั่นเองค่ะ

ก็รีบไปกดกันนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ

สงกรานต์กับแมท อ๋อ คุณแม่จะเปิดใจจะ แต่งแล้วคุณ แม่คงอีกนานนะคงยาก
อีกยาก พี่หรือสงกรานต์ คุณแม่เอง ก็ถามคุณแม่ไม่ใช่เหรอฮะ สินสอดแม่สินสอดแม่แพง สินสอดแม่ ยังไง อืม โอ้ยคุณแม่ เฉพาะค่ากระเป๋าคุณแม่เนี่ย คิดดูสิ ก็นี่ไงล่ะ นี่เขาเครียดเออมีอะไรแต่ละอย่างนี่โอ้โหเลี้ยงไหวหรือ เลี้ยงคุณแม่ไม่ไหวหรอกเลี้ยงยากคนเนี้ย ฉันก็เลยตอบไปว่าฉันเลี้ยงตัวฉันเองได้ หาได้ที่ไหนล่ะ เออ เออ จะขอให้รีบขอ อย่ารอ
ใช่ดูแลตัวเองได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตฉัน นี่คือพูดออกสื่อ
สงการเขาว่างั้นนะ อ้าวตกลงข่าวใครเนี่ยคุณแม่ เปิดใจกำลังคบกันอยู่จริงๆ รู้แล้ว
ก็รู้กันมาเป็นปีแล้วไม่ใช่ เออก็ใช่
ไงนั่นดิมีเปิดเพิ่มเติมเหรอคะ คือมันก็ ตอนนี้เนี่ยมัน
มันทำไมแบบไม่ค่อยมีใครเล่นเรื่องอะไรกันทำไมไม่ค่อยทำเรื่องกันเลยนะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เนี่ย นี่ยังไม่เริ่มเข้าข่าวนะยังไม่เล่านะ พวกเราอะในวงการอะ ทำไมดูเงียบเงียบไหม เอาเรื่องเก่า เลยต้องมาเรื่อง นี้เงี้ยเหรอ ก็ไม่น้อยนะ เยอะแยะ
รื่องอะไรเลย อยู่ในกะลา ไม่เป็นไรคุณแม่ ถ้า บางเรื่องมันจะเสี่ยงกับชีวิต ไม่เป็นไร งับกันเองแล้ว เดี๋ยวก็รู้ อ้าวเราก็ต้องรู้ไว้

เมย์จะไม่ยุ่ง เออนิสัยไม่ดี รถเมย์จะไม่ยุ่ง
นิดหน่อยเนาะหน้าสงกรานต์นะแล้วก็ถามว่าเบื่อไหมอะที่มีคน ที่เขาทำอะไรคนที่
ที่มาตามด่าตลอดอะเนี่ยแล้วก็เกรงใจเขาเหมือนกันนะสงกรานต์เนอะ
เราก็เลยถามอย่างนี้โอ๊ยถามว่าเบื่อไหมเนี่ยครับ
มันก็เบื่อไม่ได้ มันก็ต้องมีคอมเมนต์ทั้งดีทั้งไม่ดี อ่า
ที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็คงจะต้องใช้เวลาเพื่อจะให้มันดีขึ้น
ส่วนที่ดีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกขอบคุณหลายๆคนนะครับ
อย่างนี้บางคนเนี่ยเขาไปเขาใหญ่แล้วเขาก็แวะไปที่ร้านผม
เขาน่ารักมากเขามาให้กำลังใจผมมาให้ข้อคิดอะไรดีกับผม
ขอบคุณมากครับ นี่เราต้องถามต่อว่าหลายคนมองว่า
คนที่ตอบโต้ไม่ใช่สงการแต่เป็นแมท
หัวเราะเขาหัวเราะ เหรอ อืม ไม่ไม่เขาไม่หัวเราะอย่างนี้
จะเล็กหน่อย บอกไม่ใช่หรอกครับ
คือผมเนี่ยจะถูก เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า อืม
คุณสงการเขาก็ตอบคำถามคนที่มาเขียนนะ ใช่
เมื่อกี้เขาตอบนะคะ ไม่ตอบ
ถามว่าสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ใช้คำว่าแฟนได้ยัง
ผ่านมาสักพักนึงแล้ว
เราก็ปรับตัวเข้าหากันสถานะตอนนี้เนี่ยมันค
ข้างจะชัดเจนอยู่แล้วคงไม่ต้องให้คำพูดยืนยันหรอก
ยิ้มซะหน่อย เป็นต้น ถามต่อดีกว่า ความรู้สึกหลังจากที่มียิ้มในวงเล็บ
บางคนเปิดใจเชียร์ในคู่เราล่ะ เราก็พยายามทำความรัก
ของเรา มันดีที่สุดละครับ ท้ายสุดแล้วมันก็เป็นเรื่อง
ของเราเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดดีมันก็ดีกับเรา มัน อืมอืม
ไม่ดีมันก็ไม่ดีกับเรา เราต้องพยายามทำให้มันดีที่สุด
โอ้ยวนไปวนมาดีไม่ดีดีไม่ดีแล้วตกลงดีไหม ดีไม่ดี
เรื่องของเขาคุณแม่เราเป็นคนนอกไง เราก็อย่าไปยุ่ง
อะไรเนี่ยนะใช่ไหมล่ะลาสาและแน่ เรานำเสนอข่าวตามที่
ก็นี่แหละก็เป็นอย่างนี้ ที่เป็นจริง ประชาชนคนอยากรู้คุณแม่
เขาก็อยากทำให้ดีที่สุด ก็ดูดีอยู่ ว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ไหมเขาก็ยังรัก จะรอดไม่รอดเอาคุณแม่เอาตรง
คนก็อยากรู้ว่าจะรอดไม่รอด ตรงนี้แหละ เรื่อง ใครรอดไม่รอด
เนี่ยคุณแม่เห็นป่ะรถเมย์ไม่ต้องมาคุณแม่ก็หาเรื่องเองอะจริง
รถเมย์ไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆไม่มาก็ไม่แปลกนั่ง
อยู่ยังไม่ยังไม่ช่วยอะไรคุณแม่ไม่ได้เลย จั่วเองได้ จั่วตัวเอง
เองจบเองนะคะคุณแม่ เอ้า ไปอันนี้ไปดูแมวคุณ ดูแมว
โจอี้บอยดีกว่าแหมเขาโพสต์ภาพอวดแมวค่ะคุณผู้ชมแต่
ดูเหมือนว่าคนจะไปโฟกัสจุดอื่นแทนนะคะทำเอาฮือฮากันไม่
น้อยเลยทีเดียวกับการโพสต์ภาพล่าสุดของคุณโจอี้บอยออก
มาโพสต์พร้อมแคปชั่นบอกว่าแมวเขาน่ารักปะ แมวหรือเจ้าของแมว
ไงคือไม่รู้แล้วแฮชแท็กบอกว่าแมวไม่อยู่แล้วก็แฮชแท็กนาโซซึ่งแน่นอนว่าภาพนี้เนี่ยคนไม่ได้ไปโฟกัส
ที่ภาพของแมว เลย เพราะไม่รู้ไงครับคุณแม่ คนหันไปสนใจกับสาวสวยที่ยิ้มหวานอยู่ข้างๆกายของ เฮียโจ้ มากกว่า ซึ่งในภาพเราก็จะเห็นสาวสวยหน้าคมนะ ซึ่งยังไปปริศนาอยู่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นใคร กันนะ หลาย คนคิดนั่นแฟนเขาเหรอสวย ใช่แหละ สวยจริง ๆเอออ้าวไม่รู้เหรอ
ว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดตัวหวานใจคนใหม่
โจอีบอยหรือเปล่าก็มีหลายหลายคนเข้ามาแซวภาพนี้
อย่างดาราหลายคนก็ยังมีทั้งคุณเจเจตรินคอมเมนต์บอกว่าแมวน่ารัก คุณเจนนิเฟอร์คิมก็บอกว่าคนอวดแมวน้องน้ำชาก็ไปบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพร้อมด้วยแฟนคลับต่างๆก็เข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นแมวสวยแมวยิ้มสวยครับนอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาแซวแมวถึงหน้าตาที่แบบว่าพร้อมร่วมเฟรมสุดๆว่า

ล่าสุดก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกบอกว่านี่น้อง อ้อมนี่
คนมาคอมเมนต์แบบตอบว่าเกาเองแมวพี่โจ้ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มาคอมเมนต์ตอบว่าเกาเองแมวพี่โจ้ แล้วใครเป็นคนตอบ ถึงเจ้าของคือคนเนี้ยคนเนี้ยชื่ออ้อมเหรอคะ อ้อมอะไรนะอ้าวหายไปแล้ว
ได้เข้าไปดูในไอจี อีกรอบค่ะขออะขอไอจีอีกรอบนึงค่ะ อ่าปักหมุดเลยค่ะ ปักหมุดอ้อม พี่เหมียวจะเข้าไปดูในไอจี เอ โอ เอ็ม มาเมน เอ โอ อ่า มานันอ้อม มานันไงมาเน
นมโนมะนาวมะนาว อามัน อามานี่ อามานี่ แมวไม่อยู่นะโซ อามา อ้อมอามาเน่ อามาให้ เมียว แต่คนที่เข้ามาแซวก็พี่จุ๋ยก็ตอบทุกคนเลยนะ
แต่ว่าไม่ได้ตอบแล้วมีเรื่องราวอะไรต่อคือตอบ

วัณโรคไม่ใช่วัณโรคธรรมดาเป็นวัณโรคทับตับ แล้วก็มันก็มีคนที่บริจาคเงินเข้าไปช่ คือโอ้โห
เขาก็คือกรณีในโลกออนไลน์ที่ทราบอาการป่วยของอดีตดาราคุณคุณทีภูมิธนวัฒน์บุญลือนะคะ
ชื่อภูมิธนวัฒน์บุญลือเนี่ยเขาก็บอกว่าบุญลือประดิษฐ์นามสกุลยาวมาก
อาจจะมีหลายคนจำได้นะฮะขณะนี้ป่วยเป็นวัณโรคทับตับแล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลือง
ทำให้ร่างกายสู้ผอมจนไม่เหลือเขาเดิม

กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมา สี่ห้า เดือนแล้ว
แล้วก็เงินที่เก็บไว้ก็หมดไปกับค่ารักษาพยาบาล

เอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็ประกาศออกสื่อว่า

วานนี้เขาก็อัดคลิปผ่านเฟซบุ๊ก

ของคุณรุ่งโรธทองไพรวันโดยในคลิปเนี่ย
เจ้าตัวได้รู้สึกท้อแท้กับชีวิตเป็นอันมาก
แล้วก็บอกด้วยเสียงสั่นเคลือว่าอาการตอนนี้ไม่ค่อยดี

ที่จะสู้จนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต
ยังไงก็กราบขอความช่วยเหลือ

นี่เป็นเป็นเร็วเลยนะพี่พอพอพอมันเข้าไปถึงตับตับ
เหมือนกับทำลายกล้ามเนื้ออะไรไปด้วย
อย่าให้เห็นไม่ใช่ของทีกับแม่เลย
รถที่จอดอยู่นั่นของที่จริงแต่ไม่ได้ส่งมาสามสี่เดือนแล้ว
ก็เราก็ไม่พอมีเงิน เงินบริจาคได้ หกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่น
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นค่าใช้จ่าย
ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ค่าอาหาร
ของแม่กับลุงค่าโทรศัพท์
ของแม่ ถ้ายาบางตัวที่รัฐบาลดูแลดีอยู่แล้ว
พวกกรมวรรณโรคของกระทรวงสาธารณสุขดูแลดีมาก
แต่ว่ามันมียาบางตัวที่ต้องออกเองก็ราคาค่อนข้างสูง
ปีครึ่งอย่างนี้ครับ
ว่าพอมีการเปิดรับบริจาคเนี่ย
แล้วคนก็ไปเห็นว่าคุณทีก็อยู่บ้านดี

อะไรบางทีก็เลยออกมาออกมาออกมา

แล้วรถนี่ก็ขาดส่งเพราะไม่ได้มีเงินส่ง
ส่วนเงินที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายของคุณแม่ด้วย
คุณแม่ก็ป่วยโรคคน ชรา ตัวเอง ก็ค่าใช้จ่ายเยอะด้วยเขาก็ ใช่ ต้องมียา รักษา
เขาก็บอกเขาไม่ได้ไม่ได้เอาไปทำอะไรหมายถึงไม่ได้เอามาอยู่ดีกินดีอะพูดง่าย

ใช่ บ้านนี้เช่าเดือนละสองพัน

ที่ไหนเนี่ย อ๋อเชียงใหม่ ที่เชียงใหม่
โอ้นะ

เป็นบ้านหลังใหญ่แต่ถ้าเกิดคือถ้าตามหลักเนี่ยก็คงแพงแหละ

ช่วยกันเนอะ เออ ดี ช่วยเขา อืม ดีแล้ว
ตอนนี้ยอดก็คือหกหมื่นกว่าบาทนะ

มีรายจ่ายอยู่ทุกวัน

นี่ก็ใหญ่โตมาสมควรเลยแหละนะ

เขาบอกว่าบ้านสวยด้วยนะ
เขาก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นที่แจ๊ดเขามีปัญหาอะไรใช่ไหม
กับคนที่แบบว่ามาทำร้าย

ต้นแม่ภรรยาอะตอนนี้เขาก็มีบ้านแล้ว

เพื่อทำพิธีเป็นอันนี้รูปขำรูปพวกตลกนี่บ้านสวยไหมล่ะ มาเป็นพิธี

แล้วก็ยังสอนหนังสมาธิ

แต่ราคาเนี่ยก็สูง

แปดหลักอะนะส่วนภาพที่เห็นเบื้องต้นเนี่ยใช่แจงแจงบอกว่าแจงก็คือเมียเขาใช่ปะ

คือบ้านเนี่ยยังไม่เสร็จเนาะเอาไว้ถ้าพร้อมเข้าอยู่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะคะ
มันก็คงจะสวยอย่างแน่นอน ต้องเก็บรายละเอียด
ใช่ ดูยังไม่ โอ้ใช่ใช่บ้านต้องทำอีกเยอะเลย ใช่
และที่สำคัญเนี่ยนะ เออใช่ ตกแต่งอีก
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์โอ้โหทำบ้านทีนะ สนุกก็บอกสนุกนะเหนื่อยก็เหนื่อย
จริงไม่เอาอีกแล้วนะ มันหมดวัยแล้ว
คือคุณแม่ไม่อยู่บ้านตอนนี้คือเลือกที่จะอยู่คอนโดมากกว่าบ้านไหมคะคุณแม่

แต่ว่า แต่ว่ามันแบบสบายกว่าอยู่แบบเป็นบ้านเดี่ยวไหมคะตายเลยแบบ
ก็สบายดีหนึ่งคือไม่ต้องมานั่งทำสวนเพราะมีสวนเดินเล่นได้
เป็นอย่างนี้ที่สำคัญไม่ชอบเวลาเป็นข่าวไง
อะไรนะ มาร์คออนภาพาหนุ่มขึ้นคอนโดไง

แต่คอนโดนี่มันแบบดูแอบขึ้นคอนโดนะอ่ามันเป็นถูกไหมคุณแม่ บอกด้วยสิว่าหลายตารางเมตรมาก
วิ่งได้วิ่งเล่นได้ป๊อปป๊อปป๊อป บ้านคุณแม่กี่ห้องนอนอยู่กี่คนเนี่ย
ห้องนอนเดียว พอใจ ที่จะมีห้อง นอนเดียวแต่ว่าใหญ่โตมาก
เพราะว่าแค่ห้องแต่งตัวก็ใหญ่กว่าห้องนอน
นี่ไงเออนี่เลย

ยังไงเนี่ย ช่วงหน้า
เจ้ากระเจ้า ยังไง

รู้ว่าแม่สองปีบเนี่ยทำทั้งพ่อเลย

เล่นขาดมากจนคนแบ่งไปเกลียดกับไปรักได้อย่าง เออนะคะใครๆก็
พูดถึงเรื่องนี้มากเลยที่ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้ก็มา สิบสี่ ตอนละเหลืออีกสัปดาห์เดียวอีกตอนเดียว
ก็จะถึงตอนจบแล้วตอนนี้ก็มีการสับตัวกันอีกแล้ว
ท่านผู้ชมคะนะฮะแล้วก็ฉากที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนละคร
ไม่พูดถึงไม่ได้คือฉากที่สองปีบผลักแม่ตกบันได
จึงคือจริงเนี่ยแม่แม่ทองใบก็คว้าไอ้เศษผ้าได้แล้วนะ
ทีนี้ผ้ามันบางไงขาดตึ้มหงายท้องลงมาขั้นกระไดกี่
ขั้นเนี่ยเ กือบ สิบขั้นไม่พี่เป็นอัมพาตเลย เคลื่อนไหวท่อนล่างไม่ได้เล้ ย นี่ตาย เหรอ โอ ยแม่อ้
เลยนี่เลยทีนี้เฟซบุ๊คของกองปราบปราม ชึงอินมาก
ออกมาโพสต์เรื่องกฎหมายนะกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อีนายสองปีจะยะ
ยี่ได้บ่ จะย่าจะอี้บ่ได้ จะ จะอี้ จะอี้บ่ได้ จะย่าจะ อี้บ่ได้
จะทำอย่างนี้ไม่ได้ การที่สองปีผลักแม่ตกบันไดเป็นเหตุให้แม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเออ
ถือเป็นการทำร้ายบุพการีจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสทุพพลภาพ
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เอาจริงเว้ย ชอบจังเลยอะ
บ่าได้หรือบ่ได้บ่ ได้ บ่ได้คือเป็นคำ เป็น เป็นสำเนียง แต่ พูดครึ่งเดียว นะ บ่ได้บา ได้ ถ้าเป็นทาง เหนือเป็น บาได้บ่ได้บ่ได้อย่างเงี้ยเออกับบ่ได้ ก็บอกแล้ว ก็ เออก็พูด บ่ได้บ่

ฟ้องว่ะ เขามาฟ้องกองปราบให้ไปจับ แฟนละคร ไปจับ ซ้อมปีบ จะอีซ้อม กองปราบก็เลย
เขียนประมวลกฎหมายขึ้นมาให้ดูเลย

เขาแบบว่าไม่ได้ทำแค่นี้นะคุณกองปราบ แจ้ง ความจับในแคว้นด้วยกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาใส่ยาพิษ ไปอีกเนี่ย
แล้วล่อลวงไอ้หมอด้วยเจ้าวางแผนข่มขืน เอ้ย โอ้ยโอ้ย

และตี้แน่คุณตำรวจขาสร้างความ เหือดฮ้อนเนื้อฮ้อนใจค่ะเจ้าเจ้า

สร้างความเดือดฮ้อนเนื้อฮ้อนเนื้อฮ้อนใจ

ฮือกัน ฮือกัน

บอกกับกาสลองฮื้อกันไปว่าอย่างเจ้า
ฮือกันไง ให้กันนะ ฮือกันคือให้กัน ต่างคนต่างให้กัน

หอมเหอะมีหอมได้เลย ถ้าเกิด
ถ้าเกิดจูบปากก็คือจูบแต่ถ้าเกิดแบบแก้มก็หอม

หอมแก้มหอมแก้มคือแบบเบา

ไม่คุณแม่อย่าว่าแต่คนที่เข้าไปในกองฝ่ายฉันก็อิน
ทุกอย่างเลยแต่ตำรวจไม่มีในเรื่องนี้

คุณผู้ชมเลยต้องไปฟ้องตำรวจณปัจจุบันกันเลย
คนยิ่งอินยิ่งด่านั้นนั่นแสดงว่าคุณเสร็จเรื่องนี้ไปเลย

เดี๋ยวก็ใกล้กลับมาด่าแล้วกลับใกล้กลับมาด่าแล้ว ตอนเย็นละครเย็นกงละครเรื่องใหม่มา

เอ้าคนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาอีกหนึ่งคู่แล้วนะคะ
สำหรับคู่ของคุณนัทเทพหัสดินณอายุทยา

หลังจากที่คบหากันมาสองปีแล้วนะคะ

ซึ่งพิธีมงคลสมรสก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

แล้วก็เดินสายแจกการ์ดกันอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับเผยภาพพรีเวดดิ้งหวานละมุนออกมาให้แฟนได้เห็นกัน

เออล่าสุดวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ

เข้ารับประธานน้ำสังจากสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ณวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนะคะ
เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
พร้อมกับโพสต์ข้อความแบบทราบซึ้งในเมตตาบอกระบุ
เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ผมคุณนาน่าพร้อมด้วยครอบครัวและคนสนิทได้เข้าเฝ้ากราบขอพร
และรับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ณวัดราชประพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรมหาวิหาร
ถือเป็นมงคลแก่ชีวิตคู่ของผมและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
พรใดที่พระองค์ท่านทรงกรุณาโปรดประธาน
นอกจากจะเป็นสรรพสิริมงคลสูงสุดในชีวิตแล้ว
ข้าพระพุทธเจ้าขอจดจำและนำไปปฏิบัติ
สามีภรรยาที่น่ารักของญาติพี่น้องและเพื่อนตลอดไป
เพราะว่ามีบุญเลยนะได้ไปรับประทาน
คำสั่ง อวยพรอะใครต่อ เอ็มไงน้องเอ็มไง คุณแม่ค่ะคุณแม่ไม่อ่านข่าวเหรอคะ ต้องให้คุณแม่เป็นคนเล่าแล้วอะ เขาไปสัญญามาน้องเอ็มเราจำน้องเอ็มกันได้ไหม หม่อมเอ็มลูกหม่อมเหยิน
รูปหม่อมเหยินน่ะ จำได้สิ ดูหน่อยได้ไหม ในกรงกรรมค่ะ
ไม่สบกันใช่ไหมส่วนด้านข้าง เออชื่ออะไรวะในเรื่องลืมดูสิ เขาจะทั้งคางจะยื่น อันนี้เป็นรูปรูปกรามเขาใช่ไหมฮะ ยื่นแล้วก็ ใช่แล้ว
ซะหน่อย เออก็คือไปทำฐานการหุบ ไปแล้ว นั่นเห็นยัง หุบเข้าไปแล้ว เนาะตอนนี้ อันนี้คือรูปอู้ รอ เลยรอ ดูเลยอื ม หุบเข้าไปละ
เนี่ยคือการทำในลักษณะนี้ก็คือการเลื่อนฟันกรามนะคะเพื่อที่จะให้แบบว่าฟันที่ยื่นจากข้างล่างเนี่ยให้ข้างบนเนี่ยกลับมาคล่อมเหมือนเดิมเหมือนกับปกติเหมือนปกติแบบพวกเราอย่าง เงี้ย อันนั้นก็คือการเดรนเลือดออกอ่านะเพื่อจะทำให้เลือดนี่มันที่มันเสีย มี เส้นเลือดอะพี่มานั่นคือ คุณแม่ ไม่งั้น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
ตัดให้สั้นให้พอดี ใช่ก็ล็อกเอาไว้
ดือนเดียวหายแล้ว จริงเหรอคุณแม่ เขาก็ใช้เขียน นี่ไงนี่ไง ทีแรกยื่นเห็นแบบข้างล่างยื่น ข้างล่างยื่น
ล่ะ แต่ ต้องดูด้านข้างด้านหน้า จริงยังไง
สุดท้ายก็ควรจะต้องทำอยู่ดีนะคุณแม่นะ

คุณรู้ไหมว่าคนที่ฟันไม่สบกันเนี่ย

ใช่ต่างมันมีปัญหาเยอะมาก
แต่ว่าการเคี้ยวเนี่ยมันทำให้อาหารเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะแน่นอนใช่
มันไม่สบกันไงมันก็เคี้ยวไม่ได้ไง
บางคนนี่นะเป็นแบบว่าถึงขนาดแบบว่าอาหารเนี่ยหลุดออกมาจากปากเลย
เพราะว่ามันบังคับไม่ได้เข้าใจคำนี้

ตอนนี้เล่นเป็นคนใช้ไม่ได้แล้วเว้ย เริ่มหล่อเลยนะ เออ หล่อ เออนี่ไง

ไม่ทันไม่ทันเด็กเด็กน้องไทก้าลูกแม่นิวเคลียร์แล้วก็พ่อเพชรจ้า

ดูคลิปที่เขาบอกว่าอะไรนะ

ไม่อินเพลงที่คุณแม่นิวเคลียร์ร้องซื้อหนักมากที่ได้ยินคุณแม่นิวเคลียร์ก็เลยโพสต์คลิปผ่าน ไอจีพร้อมกับแคปชั่น น่ารัก
ฮาคูน่ามาช้าท่าเนี่ยก้าไม่ชอบประโยคนี้อีอย่างวะก้า

ใช่เอาอีกที Hakuna Matata.
มีจังหวะโชคด้วยค่ะ
คำนี้มันทำไมอะมันซึ้งมันเสียใจหรือมันยังไง ฮะ ดู

อะไม่พูด
ฮาคูนามาทาทา
ทำไมอะครับคำนี้มันแบบสะเทือนใจก้าโอ้น้ำตาไหล

ไม่รู้มันเป็นช่วงจังหวะเพลงแล้วลงท้ายด้วยคำนี้อะเขา
มันอาจจะเป็นแบบว่าด้วยเสียงไหม
ทะทะทะเนี้ยมันไปกระแทกอะไร
อาจจะตอนที่ได้ยินครั้งแรกกำลังเสียใจเรื่องอะไรอยู่
ใช่อาจจะกำลังเจ็บอยู่หรือว่าหงุดหงิดอะไรอยู่แล้วมีได้ยินเพลงนี้
พอได้ยินอีกก็จะรีพีชคำนี้เด็กเด็กจะมีความจำที่เร็ว
เพราะว่าสมองเขายังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเขาก็จะแบบจำเป็นเรื่องแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่

แต่คุณแม่คงไม่กล้าเล่นอีกเยอะ ร้องไห้จริงจังทุกอันเลย
แต่ทุกคนก็เอ็นดูเนาะไทก้าน่ารักตามไอจีน้องอยู่แฟนคลับเยอะ

วันนี้ไปกันก่อนแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ หมดเป๊ะเลยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ